สำหรับซอจียอนกับฮันอิสริยะ

สัมผัสอากาศหนาวที่ยุโรปกันมาหมาด

หลายคนก็สงสัยโอ๊ยจะมีข่าวดีหรือเปล่าเนี่ย

มีมุมที่เขาจะแบบค่อนข้างเริ่มชัดเจน

ที่แบบบอกกับหนูอะค่ะ

ใจเย็น ถึงขนาดนั้น

เอาเป็นว่าทุกวันนี้มีความสุขอยู่แล้ว

แต่ว่าวันนี้ฮั่นเขามีต่อยกับเพื่อนซี

แต่ไม่รู้ฮั่นจะมีเวลาซ้อมเปล่านะ นั่นน่ะสิ